มาดูนี่ครับพาดหัวตัวใหญ่ตัวโตเลยนะฮะ
ตำรวจตรียกพวกอุ้มสาวไปข่มขืนรีดเงิน

แก๊งศรีกากีนอกรีดสามคนเนี่ย

แล้วก็โยนบาปให้เธอบอกว่าเธอเนี่ย
ผัวพันกับเรื่องของยาเสพติด

มาเคลียร์คดี มาเคลียร์คดีให้รอดพ้นคดี
เหยื่อสาวบอกว่าหนูจะหาเงินที่ไหนล่ะพี่
หนูมี สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเอง

ผู้ชายเหล่านี้นะบุกเข้ามาในห้องแล้ว

คนหนึ่งแต่งตัวเหมือนตำรวจอาสา

อีกคนที่ใส่หมวกกันน็อก

แล้วก็หมวกกันน็อกเหมือนตำรวจ
จากนั้นเข้ามาในห้องเธอเอาเธอไปขังไว้ในห้องน้ำ

น้องบอกว่าหนูมี สองพันเจ็ดร้อย บาทครับพี่
ก็ต้องยืนยันแบบนั้นเพราะมีอยู่แค่นั้นจริง

น้องไม่มีมาน้องแลกแบบนี้

แล้วคนที่แต่งกายเป็นตำรวจอาสาเนี่ย

กระทำก่อนมีเพศสัมพันธ์กับเธอก่อน

หลังจากนั้นคนที่สวมหมวกกันน็อก
แล้วก็ทำทีว่าเป็นตำรวจจริงเนี่ย

มีคนที่เกี่ยวข้องอยู่สามคน

อันหนึ่งคนใส่หมวกกันน็อกนี้นะครับ

สายตรวจหมวกกันน็อกสีทองเนี่ยสายตรวจ คนที่สองนะฮะ

นายพลดันัยธรรมกุลา

คนนี้สำคัญเพราะเป็นเพื่อนชาย

นางสาวเจนนามสมมุติอายุ ยี่สิบสอง ปีชาว
พนม เป็นเพื่อนผู้เสียหาย เป็นเพื่อนผู้เสียหายนี่แหละ
ซึ่งผู้เสียหายก็นัดให้มาเจอกันในห้องกลางดึกนะครับ
และปรากฏว่านายพลดันัยเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นไม่นานนะครับก็มีคนที่อ้างตัวว่าเป็น
ตำรวจสายตรวจกับตำรวจอาสา บุกเข้ามาที่ห้อง
บอกว่าตามนายพลดันัยมาเนิ่นนานแล้วเหมือนกัน
เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
และเจนเธอก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดด้วย

ใช่ครับหลังจากนั้นก็เกิดเหตุนั่นแหละครับ
ตำรวจเรียกรับเงินสามหมื่นบาทไม่พอ

ตำรวจพาเธอไปที่โรงแรม
จากนั้นขอแลกเปลี่ยนด้วยการมีเพศสัมพันธ์
โดยคนที่อ้างตัวเป็นตำรวจอาสาวัยสามสิบเอ็ดปีมีเพศสัมพันธ์ก่อน
หลังจากนั้นก็เรียกให้คนที่สวมหมวกกันน็อกและเป็นตำรวจสายตรวจ
มามีเพศสัมพันธ์ต่อไปนะครับ
หลังจากนั้นเองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมา
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
ต่อมาเนี่ยนะครับสิบตำรวจตีรัชชานนท์ด่านที
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพหนองปลือ
พร้อมด้วยนายพลดันัยธรรมกุลาอายุยี่สิบเอ็ดปี
และนายประเสริฐคงขาวอายุสามสิบเอ็ดปี
เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
สรุปแล้วเป็นตำรวจจริงหนึ่งนาย
และตำรวจที่บอกว่าเป็นตำรวจอาสาของเก๊นะฮะ
ส่วนเพื่อนชายของนางสาวเจนถูกจับด้วยในฐานะนกต่อ
เพราะว่าตำรวจเองตำรวจจริงนะเขาขยายผลจับกลุ่ม
จากภาพกล้องวงจรปิดในอพาร์ทเมนต์แห่งนั้นนะครับ
แล้วก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหากันโชคทรัพย์และร่วมกันข่มขืน
จนสำเร็จความไคร่ โดยจากการสอบสวน สิบ ตำรวจตรีรัชชานนท์
ซึ่งสิบตำรวจตรีรัชชานนท์ในวันก่อเหตุก็ใส่หมวกกันน็อกของตำรวจจริงนั่นแหละ
เขาบอกว่านอกสามคนนอกจากจะมีการพยายามปิดบังใบหน้า
ด้วยการใส่หมวกกันน็อกบ้างเอาผ้าคุมหน้าบ้างเอาอะไรปิดหน้าปิดตาบ้างแล้วเนี่ย
ยังเดินพยายามก้มหน้าแบบนี้พอเห็นกล้องวงจรปิดก็ทำหลบหน้าหลบตาแบบนี้
แต่เขาบอกที่หอนี่กล้องวงจรปิดเยอะค่ะ
เยอะมากตามมุมบันไดตามชั้นต่างมีกล้องวงจรปิด
เท่ากับว่าคนที่สวมหมวกกันน็อกที่เดินนำหน้าไปเนี่ย
ตำรวจจริงนะจ๊ะแต่มาก่อเหตุ
นั่นคือสิบตำรวจตรีรัชชานนท์ด่านที
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพนปรือซะด้วยนะครับ
ด้านของผู้บังคับบัญชา
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรผู้กำกับการสพเมืองพัทยา
เปิดเผยว่ากลุ่มผู้ต้องหาน่าจะมีการวางแผนล่วงหน้า
โดยให้นายพลดันัยนกต่อไม่ใช่นามสกุลนะ
แต่เป็นนกต่อเพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทของนางสาวเจน
ทำทีเข้าไปหานางสาวเจนที่ห้องพัก
จากนั้นให้สิบตำรวจตรีรัชชานนท์กับนายประเสริฐ
นายประเสริฐที่แต่งตัวเป็นตำรวจอาสาสรุปแล้วไม่ได้เป็นนะ
ของเก๊นะครับเป็นแค่คนธรรมดา
โดยพลตำรวจตรีรัชชานนท์กับนายประเสริฐเนี่ย
เข้าไปขอตรวจค้นยาเสพติดภายในห้องของนางสาวเจน
ก่อนที่จะอ้างว่าเจอยาเสพติดในห้องพักของนางสาวเจน
แล้วก็เกิดการขู่บังคับให้หาเงินจำนวน สามหมื่น บาทมาให้
ท้ายที่สุดก่อคดีข่มขืนนะครับ
เรื่องต้นได้เสนอผู้บังคับบัญชาให้สิบตำรวจตรีรัชชานนท์ออกจากราชการไว้ก่อน
และอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาใดบ้าง
ยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
และไม่มีการช่วยเหลือผู้ต้องหาไม่มีการช่วยเหลือตำรวจด้วยกันนะฮะ
ตอนนี้ทางตัวผู้ต้องหาทั้งสามเองยังคงภาคเศษอยู่นะ
รับว่าเป็นบุคคลภายในกล้องวงจรปิดจริง

แต่ไม่ยอมรับนะครับว่าตัวเองเป็นผู้ก่อเหตุในการไปข่มขืนนางสาวใจ

ไม่ยอมรับตรงนี้นะครับ
รับแค่ว่าเป็นคนเดินผ่านไปผ่านมากล้องเนี่ยยอมรับว่าเป็นตัวเอง
แต่ไม่ได้ข่มขืนเพราะว่าเขาไม่ได้ข่มขืนที่นี่ไงเขาไปข่มขืนที่ม่านรูด
นั่นสิคือยอมรับว่า

กล้องจับภาพฉันได้จริง แต่ข่มขืนไม่ได้ข่มขืนในห้องนี้

แต่อย่างไรก็ตามนะฮะตอนนี้ทางตำรวจก็ต้องสอบตำรวจด้วยกันเองก่อนนะฮะ
ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรแต่เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตนะฮะ
เพราะสาวนครพนมคนนี้ที่ไปอยู่ที่ชนบุรีเนี่ย
โอ้โหเธอถึงกับขวัญภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยู่ห่างบ้านมา ทำงาน แต่ว่า จะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้นะอืม ใช่ครับ
วันนี้กลายเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐตัวใหญ่ครับ